ต่อกันที่นักแสดงสาวรุ่นใหญ่คนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับต้อมรัชนีกรหลายคนรู้จักเธอดี
กับบทบาทของลำยองเมื่อก่อนนี้โอ้โหฮิตกันมาก
เธอเองเนี่ยพิสูจน์ตัวเองมาในวงการบันเทิง ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ล่าสุดค่ะขอผันตัวเองมาจับงานเบื้องหลังบ้าง
ที่จะผลิตซีรีส์เอาใจวัยรุ่นกันแล้วนะจ๊ะ
คือตัวเธอเองเนี่ยสั่งสมประสบการณ์มามากพอสมควรแล้วนะคะ

ซึ่งเธอเองก็บอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่

ส่วนหนึ่งเป็นการปูทางไว้สำหรับอนาคต
หากถึงจุดอิ่มตัวของงานเบื้องหน้า
ตอนนี้ก็สามารถร่วมงานได้กับทุกค่ายทุกสังกัด

อันนั้นก็จะเป็นแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วย
ตอนแรกก็กะว่าจะจับมือทำอะไรกันเล็กขำ
แต่ตอนนี้มันเริ่มไม่เล็กไม่ขำแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะก็จะมีแบบแฟนคลับฐานคนจีนเวียดนามอะไรอย่างนี้ที่เข้ามา
ก็เริ่มแบบเออก็เรื่องแรกก่อนค่ะ
ถ้ามันพอจะมีกระแสก็อาจจะเรื่องที่สองเรื่องที่สามต่อยังไม่รู้
วันมันบูมขึ้นมามากๆเราจะทิ้งเบื้องหน้าเพื่อมาจับนี้เต็มตัวเลย ไม่ ไม่

อืมอืม
คู่กันไปครับแน่นอน